ส่วนช่วงเวลาที่ผ่านมา
คุณครูนักเรียนก็อาจจะไม่ได้เจอกัน
แต่เราก็มีกิจกรรมมาเล่าสู่กันฟัง
คุณครูเนี่ยเป็นบุคคลสำคัญที่เป็นได้ทุกสิ่งทุกอย่าง
นักเรียนอยากให้ทำอะไรครูก็จัดให้

แบบนี้ไงคะคุณผู้ชมไปดูค่ะ
ฮิวโก้หน้ากลมผมไม่มี

มาเรียนคุณครูก็เลยเติมคิ้วให้ ใช่ไหมคะ
เพิ่มความมั่นใจกันหน่อยน้องบอกว่าเอาแบบสวยหวานเลยนะคะคุณครู
เรื่องราวนี้เนี่ยโพสต์ผ่านอินสตราแกรมนะคะที่ชื่อว่าปิยวัฒน์ผุยมูลตรี
เป็นคลิปเด็กน้อยแหละนะมาให้คุณครูวาดคิ้วเขียนคิ้วให้
คุณครูก็คงปฏิเสธไม่ได้ไหนเด็กอยากได้ครูก็จัดให้
ทีมข่าวตลอดไม่รอช้าติดต่อไปยังผู้ใช้งานอินสตราแกรมที่ชื่อว่าคุณปิยวัฒน์ผุยมูลตรี
ก็คือคุณครูค่ะคุณครูคนนี้ชื่อว่าครูบาสนะคะ
สอนอยู่ที่โรงเรียนบ้านดอนแขมตำบลยางคำอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่น
เป็นคุณครูประจำชั้นปสี่และสอนวิชาสังคมศึกษา
ไม่ได้สอนแต่งหน้าแต่อย่างใดแต่คุณครูมีความสามารถมากมายหลากหลาย
คุณครูก็เล่าให้ฟังไงว่าคลิปเนี่ยถ่ายวันที่สองกันยายนที่ผ่านมานะ
เด็กนักเรียนในคลิปที่เห็นอยู่นี้ชื่อว่าเด็กชายธนาวินกาบับพาหรือว่าน้องฟิลค่ะ
เรียนอยู่ชั้นปสี่ครูบอกว่าวันนั้นเนี่ยน้องบาสก็เล่นอยู่กับเพื่อน
แล้วก็วิ่งมาหาคุณครูบอกว่าครูครับเขียนคิ้วให้ผมหน่อยครู

นั่นแหละครูบอกไม่รอช้าเอาครูเขียนให้
วันทั้งวันนะไปไหนก็ไปพร้อมคิ้ว เนี่ยค่ะ น้องเขาก็ชอบคนที่คนอื่นที่เห็นก็ชอบ
บางคนชอบไม่พอยิ้มอมยิ้มมีความสุขที่เห็นน้องคิ้วโก่ง
ต้องบอกอย่างนี้คุณผู้ชมคะคุณครูบาทเนี่ยนะบอกว่า
น้องเนี่ยเป็นคนน่ารักนิสัยร่าเริงสนุกสนานอารมณ์ดี
พูดคุยเสียงดังฟังชัดซุกสนสนุกสนานตามภาษาเด็กผู้ชาย
ใช่ไหมว่าอย่างนั้นนะเวลามีกิจกรรมอะไรนี่นะ
น้องฟิลก็ร่วมกิจกรรมทุกงานไม่พลาด ถามว่าแล้วเรื่องเรียนเป็นยังไง
เรื่องเรียนก็ถือว่าเป็นเด็กขยันนะเรียนใช้ได้ล่ะ
เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ด้วยแล้วก็คุณครูให้ทำกิจกรรมอะไรก็ทำ
เพราะฉะนั้นเวลาที่น้องฟิลอยากจะให้คุณครูเขียนคิ้วให้คุณครูก็เขียนให้
ดีนะ โอ้โหเนี่ยนึกถึงตอนเด็กๆเลยนะ โอ้ตอนเด็กๆเนี่ยเคยดูคีนูรีฟไหม ใช่ ทำไม
จักไหมตอนนั้นทรง skinhead มาแล้วผมไปตัด skinhead
แล้วด้วยความที่ว่าเด็กผมไม่ค่อยมีคิ้ว ไม่มีคิ้วเหมือนกันอะ
โอ้โหเพื่อนทักเลย เพื่อนทักบอกว่าเออถ้าไม่มีหูนี่ก็ปลาไหลแล้ว ว่า คี นูรีฟ คีนู รีฟ ชอบมาก เหมือน คีนูรีฟ เลย
ต้องเขียนคิ้วสิถ้างั้นน่ะ ประสบการณ์คุณกับเรื่องราวต่างๆนี่มันเยอะจริงๆ ด้วยนะเหมือน
สวมแมสเข้าไปสวมเฟสชิลเข้าไป